เรื่องนี้เราต้องตามให้ถึงที่สุดค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่านอกจากเราจับตาแล้วเนี่ย
ชาวเน็ตเองสังคมเองก็จับตานะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สกลนครค่ะ
พันจ่าอากาศเอกควบรถเก๋ง
ฝ่าไฟแดงแล้วไปชนกับน้องนักศึกษา สาวซ้อน สามแบบนี้ค่ะ โอ้ เรียบร้อย แหม
คือน้องเนี่ยมาจากด้านซ้ายน้องไฟเขียวแล้วนะคะ
แต่ว่ารถเก๋งคันนั้นเนี่ยคือสีขาวเนี่ย
ฝ่าไฟแดงเลยค่ะแล้วไปชน
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วสังคมตั้งคำถามเยอะคือ
คนมีสีขับรถฝ่าไฟแดง
ทำไมคุณไม่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

เพราะเหตุการณ์นี้มีคนตายสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
สังคมบอกว่าช่วยกันจับตาคดีนี้อย่าปล่อยให้คนที่ทำผิดเนี่ยคือ
ลอยนวลหรือว่าได้รับโทษชนิดที่ว่าไม่สมควรได้รับคือรับโทษน้อยเกินไปอะนะคะ
เพราะตอนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของคืนวันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
ตามรายงานข่าวเนี่ยคือคนที่ขับรถเนี่ยเป็นฐานอากาศแล้วไม่ยอมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
มาตรวจวัดอีกทีหนึ่งคือสักประมาณสิบโมงเช้า
ตอนนั้นวัดได้ปริมาณแอลกอฮอล์คือ ยี่สิบเก้า มิลลิกรัม

ข้ามวันไปแล้วคล้ายกับทายาทเครื่องดื่มชูกำลัง
จำได้ไหมคะที่ชนดับตำรวจเสียชีวิตที่แถวทองล้อ

ครั้งนี้วัดตอนสิบโมงเช้า ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก๊อฟ
แต่ทางหลักวิทยาศาสตร์มันสามารถคำนวณย้อนกลับมาได้เนี่ย
ว่าตอนที่คุณชนมันประมาณเท่าไหร่

เอาละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องจับตานะคะ

อยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านธาตุนาเวงถนนนิตโย
ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยสองรายด้วยกัน
ก็คือนางสาวนัทธพรหดทเซนอายุยี่สิบเอ็ดปี
รายที่สองก็คือนางสาวกัญญารัฐรัตนะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
น้องทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะ
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสชื่อว่านางสาวจันจิราหงภูอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์สกลนครทั้งสามคนนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยกำลังศึกษาชั้นปีที่สามแล้วก็ชั้นปีที่สี่
คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนครค่ะ
ส่วนคนขับรถเก๋งคันสีขาวที่ฝ่าไฟแดงทราบชื่อต่อมาคือเป็นทหารอากาศนะคะ
ยศพันธาอากาศเอกธีรศักดิ์ศรีทองอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนี่สภาพรถของเขานะคะส่วนนี้วันเกิดเหตุค่ะ
ความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เก็บพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งจากรถทั้งสองคัน
ที่นำมาจอดไว้บริเวณโรงพักจุดเกิดเหตุนะคะ
ญาติของน้องนักศึกษาทั้งสองท่านที่เสียชีวิต
แล้วก็อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนคร
ก็เดินทางมาร่วมติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่ารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจมาก
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วปรากฏว่ามีตัวแทนของคนขับรถเก๋ง
คันเกิดเหตุนะคะ คันก่อเหตุนะคะ ติดต่อบอกว่าขอจ่าย ห้าพัน แล้วจบ ครับ ฮะ
ไม่ใช่จ่ายศพละห้าพันนะพี่เบิร์ตก๊อฟ
ศพห้าพันบาทอันนี้ญาติของแม่
แม่ของน้องผู้เสียชีวิตเป็นคนบอกเลยนะ
ทำไมคุณตีราคาชีวิตของคนอื่นเขาต่ำจังอะ
นั่นแหละพี่เบิร์ต เขาเลยตั้งคำถามกันเยอะแล้ว
เน็ตบอกว่าอย่าปล่อยให้คดีนี้มันจบลงไปง่ายนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราติดตามกันให้ค่ะ
ล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะพันธาอากาศเอก
ธีรศักดิ์ผู้ก่อเหตุก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
มาพร้อมกับนายทหารพระธรรมนูลนะคะ
ก็ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือหนึ่งข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา
อันนี้ตำรวจเขาแจ้งข้อหานี้นะคะ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วย
หลังจากที่รับทราบข้อกล่าวหาเสร็จปุ๊บช่วงค่ำ
พันธาอากาศเอกธีรศักดิ์ก็เดินทางขึ้นรถตู้
บริเวณด้านหน้าโรงพักทันทีเลยนะคะ
โดยมีนาวาอากาศโทจิรพงศ์ทองโคตร
หัวหน้าแผนกกิจการพลเรือนกองบินที่ ยี่สิบสาม อุดรธานี
แล้วก็นายทหารพระธรรมนูลเป็นผู้ชี้แจงนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นความผิดส่วนบุคคล
แต่ในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
และรู้สึกเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ซึ่งขั้นตอนต่อไปยืนยันว่าจะต้องดำเนินการทุกอย่าง

รวมทั้งเยียวยาครอบครัวผู้ที่สูญเสียด้วยนะคะ
และสุดท้ายทั้งหมดก็ขึ้นรถตู้กลับออกไปค่ะ
หนึ่งในญาติของผู้เสียชีวิตหลังจากที่ได้รับฟังคำชี้แจงแล้ว
ก็บอกว่ารู้สึกพอใจแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่าง
เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะคะ อืม
ก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตด้วยแล้วกันเนาะนะครับ